ไปที่จังหวัดชลบุรีไป ช่วยนกเอี้ยงบ้าง ค่ะ
เอาจริงนกเอี่ยงตัวนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
เพราะขามันไปติดกับเชือก
ไปไหนไม่ได้ถ้าไม่ช่วยมันแล้วก็ตายได้เลยนะครับ
เอ้านี่ต้องมาเป็นรถใหญ่งานนี้เลยเหรอเนี่ย

ทำไมล่ะทำไมถึงต้องจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้

เอาเอาเอาอ๋อ
ถ้าไม่ช่วยมันโดนไฟช็อตตายได้เลยนะ

นั่นสิครับชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นฮะ
ที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองศรีราชาอำเภอศรีราชา

นกเอี่ยงตัวนี้มาติดอยู่บนสายไฟสูงนับสิบเมตร
มันเหมือนกับว่าร้องเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเลยแจ้งไปประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีราชา
เพื่อขอรถเนี่ยนะฮะมาช่วยหน่อย
ก็ต้องเป็นรถกระเช้าแบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องปีนขึ้นไปเนี่ยเพื่อไปช่วยเจ้านกตัวนี้

คือเหมือนกับว่าขามันไปติดกับเชือกบางสิ่งบางอย่าง
เชือกที่เหมือนว่าเอาไว้รัดสายไฟ

มันเป็นเหมือนเป็นเชือกที่ชำรุดอะมันมีสายที่หลุดออกมาละมั้ง
แล้วนกพอมันไปเกาะที่สายไฟ

ขามันเลยไปสอดอยู่กับไอ้เชือกไนลอนอันนั้นที่เอาไว้รัดสายไฟอะ
สุดท้ายมันติดติดจริงออกไม่ได้ฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เห็นความสำคัญของทุกชีวิต
นี่ขึ้นไปอย่างนี้เขาเสี่ยงตายเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็เสี่ยงตายเหมือนกันนะ
ช่วยเจ้านกตัวนี้ได้สำเร็จนะครับ
ขายขนมเบื้องยวนเธอบอกอย่างนี้ว่า ได้ยินเสียง เสียง นกอะไรนกเอี้ยง อ่า มันร้องยังไงคะ เสียงนกเอี้ยง เสียงนกเอี้ยงมันร้องมาได้ สักพัก มันอะเอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงเอี้ยงกุกกุกกุกแกวก เออฮะ สุดท้ายมันเป็นเอี้ยงผสมกับนกตรงหัวกรุกเหรอคะ คืออย่างนี้มันมาร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้จริงๆ

พบว่าตัวไอ้นกเอี่ยงตัวนั้นมันไปไหนไม่ได้แล้วมันทำท่ากระพือปีกจะบินจะบิน
แต่มันบินไม่ได้ไงก็เลยติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่
โอ้โหต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จริงนะครับแล้วต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่แจ้งและประสาน
ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแบบนี้ครับ
บ โอ้ หนึ่งชีวิตก็มีคุณค่านะคะ